ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่วัดสุทัศน์เทพวรารามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่า
ขบวนเชิญคนโทน้ำอภิเษกได้เคลื่อนออกไปแล้วนะคะเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ได้จัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
แบ่งขบวนออกเป็นเก้าตอนด้วยกันนะคะโดยเริ่มขบวนด้วยดุริยางกองทัพเรือ
นักเรียนนายเรือตำรวจเชิญทงและก็ทงตาสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ไปนะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่เชิญดอกไม้ทูบเทียนแพร่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญพุ่มเงินพุ่มทอง
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในตอนนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ซึ่งปิดท้ายขบวนนะคะก็ได้มีการมุ่งหน้าไปทางถนนดินสอนะคะ
โดยขบวนนะคะก็ออกจากวัดสุทัศน์เทพวรารามไปตามถนนดินสอ
แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปสู่ถนนราชดำเนินกลางราชดำเนินใน
แล้วก็ตรงไปยังประตูสวัสดีโสภาในพระบรมมหาราชวังค่ะ
เพื่อที่จะถวายราชศักระหน้าพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก่อนที่จะเชิญคนโทน้ำอภิเษกไปวางในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะคะสำหรับการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สิบ
ในวันที่สี่พฤษภาคมนี้ค่ะ
รวมระยะทางทั้งหมดนะคะจากวัดสุทัศน์เทพวรารามไปจนถึงวัดพระศรีรัตนศาสดารามก็ระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งหากย้อนไปดูเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็จะมีข้าราชการระดับสูงของกระทรวง
ผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดเลยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงก็ได้ต่างตั้งแถวทยอย
บริเวณด้านหน้าพระวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามอย่างคึกคักค่ะเพื่อที่จะรอขบวนเชิญคนโทน้ำอภิเษกจากวัดสุทัศน์ไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะก็ได้ประกอบพิธีอภิเษกรวมจากของกรุงเทพมหานครและอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศค่ะ
ก่อนที่จะเชิญคนโทน้ำทั้งแปดสิบหกใบ วางบนรถแห่อย่างยิ่งใหญ่
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็แจ้งมาบอกว่าได้มีการปิดถนน สิบหก เส้นทางตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ก็เป็นการปิดการจราจรเป็นช่วงค่ะ
หลังจากที่ขบวนแห่ได้ผ่านไปแล้วนะคะก็จะมีการเปิดการจราจร
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางสัญจรไปมา
อีกทั้งไม่ส่งผลกระทบทำให้การจราจรติดขัดอีกด้วยนะคะ
ซึ่งหากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลเส้นทางเพิ่มเติม
ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการการจราจร
หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบานนะคะก็ขอความร่วมมือประชาชนที่จะเดินทางสัญจรในสิบหกเส้นทาง
ตามที่ได้แจ้งไปนะคะก็ให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนที่จะเดินทางค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่วัดสุทัศน์เทพวราราม วันทินีศรีเคนรายงานสดค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณวันทินีที่ต้องตัดให้คุณผู้ชมได้ชมภาพกันสด
ดคือเป็นขบวนเชิญคนโทน้ำอภิเษกนะคะจากวัดสุทัศน์
เพื่อที่จะเคลื่อนขบวนไปยังอุโบสถที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ระยะทางทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมตรนะคะ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นบรรยากาศสดที่เราให้ได้ชมกัน
แล้วก็บรรยากาศเมื่อเช้านี้มีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานนะคะ
รวมถึงมีผู้ว่าราชการจังหวัดจาก เจ็ดสิบหก จังหวัด
รวมถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมอยู่ในริ้วขบวนด้วยนะคะ